สนับสนุนโดยบัตร บี เฟิร์ส Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ เอาล่ะกลับมาสนุกสนานกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ชมครับโอ้โหน้องใบตองเป็นอะไรฮะเนี่ย
ซ้อมถ่ายรูป ใช่ค่ะ ถ่ายรูปที่สวนไร่ ซ้อมถ่ายรูป แล้วคุณจะไปถ่ายรูปที่ไหนอะ
องุ่นไงคุณ โอ้โหไร่องุ่นนี่ผมมีมาแนะนำนะสุดยอดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าเราจะเปิดไร่องุ่นให้คุณผู้ชมเข้าไปเที่ยวชมไร่
ขึ้นเหนือหรือเปล่าเพราะอากาศเย็นหรือไม่ก็ไปทางอีสานหนาวหน่อย
ต้องลงใต้ไปสงขลา ใช่แล้วไปสงขลากันเลยคุณผู้ชมขาที่นี่นะคะ ใต้ก็มีเหรอ
ไร่องุ่นแห่งนี้เขาเปิดให้ประชาชนสามารถเข้าไปถ่ายรูปเซลฟี่กับพวงองุ่นได้เลยจ้า
ติดตามได้กับคุณอุบลรัฐนวลเนียมค่ะ
วันนี้ฝนพาคุณผู้ชมมาเที่ยวชมสวนองุ่นนะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้เจ้าของสวนที่นี่ใจดีเปิดให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยได้เข้ามาเยี่ยมชมความสวยงามของสวนองุ่นแห่งนี้กัน
แต่มันจะมีความสวยงามแค่ไหนนั้น เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ
คนทางใต้ยังคิดว่ามันเป็นของเมืองหนาว
มันขึ้นอยู่ในเมืองในอากาศหนาว
กำลังปลูกใหม่ยังไม่ได้พาไปวิเคราะห์นะครับ
คือเอามาปลูกเลยแต่เจอปัญหา องุ่นโทรมอะไรเนี่ยครับ
ผมก็เลยคิดว่าดินนี่แหละคือตัวปัญหา
บวกกับการให้น้ำต้องต้องเหมาะสมนะครับ
หลังจากที่ความตั้งใจประสบผลสำเร็จ
น้องศักดิ์จึงเปิดให้ประชาชนทั่วไปได้เข้าไปเยี่ยมชมสวนองุ่นด้วย
เพราะอยากให้ทุกคนเห็นว่าองุ่นก็สามารถปลูกในพื้นที่ภาคใต้ได้
และอีกอย่างอยากให้คนที่ไม่เคยเห็นต้นองุ่น
ได้มีโอกาสเข้าชมอย่างใกล้ชิดนั่นเองค่ะ
อยากให้เขาเห็นว่าเอออังเวงมันทำได้ภาคใต้
อย่าไปคิดว่า องุ่นมันอยู่ในเมืองหนาว
เชียงใหม่หน้าร้อนมันไม่ใช่หนาว
ครับ แล้วก็ตอบโจทย์ว่าเออ อย่าเข้าใจผิดว่า
องุ่นปลูกได้เฉพาะที่หนาว
มันปลูกได้ทุกที่ทั่วไทย
มันอยู่ที่คนดูแลคนปลูกว่าจะใส่ใจแค่ไหนครับ
หลังจากที่เปิดให้เข้าชมแต่ละวันมีผู้เข้าชมจำนวนมาก
บางวันมากกว่า สองพัน คนเลยทีเดียว
คนที่เข้ามามีความสุขเกิดรอยยิ้ม
ก็ยิ่งสร้างแรงบันดาลใจให้กับเจ้าของสวนไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ
ก็ดีใจนะครับที่คนเข้ามาแล้วมีรอยยิ้มกันทุกคนนะครับ
คือได้เห็นองุ่นกัน จะจะ
แล้วก็ได้เดินเข้าแปลงแบบที่ว่า
สามารถเดินเข้าแปลงเดินชมเดินถ่ายรูปได้เลย

ในขณะที่สวนอื่นเขาไม่ยอมให้เดินเข้าแปลงเลย
เขาจะให้ดูแค่รอบนอกครับ
แล้วอีกอย่างไม่ต้องเสียค่ารถไปดูที่ไหนไกลๆครับ
รัตภูมิบ้านเราจังหวัดสงขลาเนี่ยครับ

หากไม่อยากพลาดชมความสวยงามขององุ่น

ก็ไปกันได้เลยที่สวนองุ่นทันทิตา
ตำบลท่าชมวงอำเภอรัฐภูมิจังหวัดสงขลา
ห้ามเด็ดผลองุ่นจากต้นนะคะ

ปลายปีนี้ทางสวนก็จะเก็บผลผลิตจำหน่ายแล้ว

เป็นไร่องุ่นที่สามารถให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเซลฟี่ได้นะคะ

ไปถ่ายรูปกับองุ่นเยอะมากซึ่งตอนแรกไร่องุ่นแห่งนี้เขาจะปิดไปแล้ว
ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาวันอาทิตย์วันอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยแหละค่ะ
เขาจะไม่ให้คนเข้าชมแล้วแต่ว่าเจ้าของบอกว่าทนเสียงเรียกร้องไม่ไหว
ทุกคนอยากเข้าไปถ่ายรูปกับพวงองุ่นสวยแบบนี้ก็เลยเปิดต่อเนื่องยาวกันไปนะคะ
สำหรับใครที่อยากจะไปเที่ยวก็สามารถไปเที่ยวกันได้นะ
เปิดให้เข้าชมได้ตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งจนถึงหกโมงเย็นค่ะ น่าชื่นชมเจ้าของสวนนะ
เขาใจดีจริงเลยนะครับ ใช่น่ารักมาก
เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจนะครับ
ทำดีนี่โอ้โหจากอาชีพเสริมกลายเป็นอาชีพหลักได้เลยนะครับ

เดี๋ยวจะพาไปดูที่จังหวัดสตูนนะครับเรื่องของการเลี้ยงกบ
ปกติเนี่ยเขาจะเลี้ยงในบ่อถูกไหม

แต่ว่าที่นี่เขาเลี้ยงด้วยล้อรถยนต์ครับคุณผู้ชมครับ

ให้รถขับไปไหมคะ?

ของพี่เขาเนี่ยของคุณบุญสินเรืองสุขชาวบ้านหมู่เจ็ด
ตำบลคลองขุดอำเภอเมืองจังหวัดสตูนเนี่ย

แล้วเขาใช้การเลี้ยงกบด้วยยางที่เขาไม่ใช้แล้ว
ยางล้อรถยนต์แบบนี้มาวางซ้อนกัน

กบอาจจะโดนล้อนิดหน่อยจะบ้าแล้ว
ไม่ได้ล้อแบบนั้นนี่มันล้อรถยนต์
เออแต่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำมาหากิน
แล้วก็เลี้ยงกบแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าสร้างรายได้ดีด้วยนะครับ

คุณบุญสินก็กล่าวว่าในพื้นที่หนึ่งงานเนี่ย
เขาจัดสรรทำให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด

ปลาดุกในบ่อซีเมนแบบครัวเรือนเลี้ยงไก่ไข่แบบธรรมชาติ

แล้วก็สามารถทำก๊าซชีวภาพและเลี้ยงกบในบ่อซีเมน

แล้วก็ล่าสุดเขาเลี้ยงกบในล้อยางรถยนต์ครับ
โดยเฉพาะการเลี้ยงกบนี้ถือว่าเป็นอาชีพที่สร้างรายได้
เป็นกรอบเป็นกรรมเลยนะจากตอนแรกที่มองว่าเป็นแค่อาชีพเสริม

เป็นอาชีพหลักไปแล้วเป็นรายได้หลักไปแล้วนะครับ
ก็วิธีการนะครับเล่าให้ฟังกันหน่อยละกัน
การวางรถยนต์ล้อรถยนต์

รถซึ่งก็จะมีสิบล้อเนี่ยนะครับ
เลี้ยงได้ประมาณสักห้าสิบตัว ไม่ใช่รถสิบ ล้อนะ ประมาณนั้น แล้วก็ยางรถหกล้อเนี่ยก็เลี้ยงได้สามสิบตัว ส่วนยางรถสี่ล้อเนี่ยสามารถเลี้ยงได้สักยี่ คือถ้าเป็นยางรถสิบล้อก็จะเลี้ยงได้ถึงห้าสิบตัวเลยเหร อ โหเยอะนะค่ะ

ระยะการเลี้ยงก็เท่ากับการเลี้ยงปลาดุก

คือเราเลี้ยงในลักษณะขนาดนะครับ

ลักษณะขนาดมันมีขนาดล้อยาง
ตั้งแต่ล้อรถสิบล้อ

และตามจำนวนตามจำนวนกบที่เราจะใส่นะครับตาม
ในรถสิบล้อ
เราก็ใส่ประมาณห้าสิบตัวนะครับ
คือตามความจุหรือขนาด

ล้อก็สี่สิบตัว นะครับ

และการให้อาหารนะครับการให้อาหาร
คือการให้อาหารนี้เราต้องกะเวลาชัดเจน
ถ้าให้ช่วงเช้าก็เวลาเท่าไหร่

เราให้อ่านสองครั้งนะครับ
ครั้งเช้าเย็นนะครับ
และก็ขนาดเวลาเลี้ยง
ลักษณะระยะเวลาในการเลี้ยงนะครับ
คือใช้ระยะเวลาประมาณ สามสี่ เดือน

เดือนสาม สามเดือนครึ่งสี่เดือน
นอกจากนี้นะครับพี่บุญสินยังบอกอีกว่า

อันนั้นรู้อยู่แล้วกบเนี่ยครึ่งบกครึ่งน้ำ
แต่ว่าสายพันธุ์ของมันเป็นลูกครึ่งครับ

จำหน่ายได้กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
ขนาด ห้า ตัวต่อ หนึ่ง กิโลกรัม
ส่วนเรื่องตลาดของกบนั้นไม่เป็นห่วงเลย
เพราะว่าสามารถขายแบบแปรรูป
หรือว่าทำเป็นแกงขายได้ด้วย
คือแปรรูปด้วยขายเป็นตัวเลยก็ได้

ขายมีรายได้ใน เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทเลยทีเดียว
โอ้โหเพื่อนบ้านเห็นแบบนี้แล้วบอกว่า
พี่มีวิธีแนะนำหน่อยไหมก็มาเรียนรู้กับพี่แก
โอ้โหตอนนี้ก็ถือว่าสร้างรายได้กันเป็นกรอบเป็นกรรมเลยทีเดียวนะครับ

ถูกต้องแล้วแต่เวลาเราจะคุยกับกบให้อาหาร

หรือไม่ก็กบอาจจะพูดไทยไม่ค่อยชัด
คุณนี่ก็ช่างไปรู้ เป็นกบลูกครึ่งก็เลยไม่รู้ว่าจะกินอะไรดี ไม่ใช่ลูกครึ่งฝรั่งแบบนั้น
ยังมีอีกหลายเรื่องราวแล้วก็เรื่องของการแข่งขัน
การแข่งขันดุเดือดมากเลยช่วงนี้
พาเราไปดูสีสันการแข่งขันของชาวไทยภูเขา
ที่เขาเป่าลูกดอกซ้อนกันสามลูกติดติด

เปียกไปหมดแต่ว่าคราวนี้เนี่ยตื่นเต้นหนักกว่าเดิมอีกคุณ
เป็นเขาเรียกว่าอะไรกีฬาการคว่างลูกข่าง

ว่าแม่นมากแม่นขนาดที่ว่าคว่างไปปั๊บแตกโป๊ะ

หัวมั้งคุณลูกคางสิคะ
ลูกคางนี่แหละแตกแต่ว่า หัวไม่แตก หัวไม่แตกนะ
เขาเป็นกีฬาสมัครสมาธิสามัคคีแน่นอน
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเดี๋ยวต้องตามคนนี้ไปเลย
คุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีในช่วงของตลอดหา
สีสันขอบสนามกีฬาชาวไทยภูเขานะครับ
มาดูการแข่งขันคว่างลูกข่างครับ
แล้วดูจังหวะนี้ตีเข้าไปเต็มเลยนะครับ
เล่นซะลูกแตกหมอไม่รับเย็บสุดท้ายต้องมานั่งซ่อมเอง
แข่งต่อได้หรือเปล่าครับ
พยายามเอาค้อนกดไว้เอากาวโปะเข้าไป

นี่ครับเอาเนื้อไม้เอาขุยไม้มาโปะ
เพิ่มความแน่นนะครับแล้วกาวทับลงไป
ตอนการแข่งขันนี่ไม่มีคนดูสักคนครับ
พอตอนมานั่งซ่อมลูกข่างนี่กองเชียร์เพียบเลยครับ

ไม่เสร็จสักทียังมีกระจิตกระใจเอากระดาษทรายมาฝนอีกครับ

คู่แข่งรออยู่ครับสุดท้ายก็พาทีมเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับ

แต่ที่แน่ในกำแพงเพชรแม่ร้อนวูบวาบ
แล้วก็ตีลูกนี้ครับพี่จอไม่โดนครับฝุ่นตลบ
เดินยิ้มหวานฟันหล่อเชียวครับ
วันนี้แข่งแล้วมีอุปสรรคนิดนึงคือ

ชาวไทยภูเขาที่นำมาฝากกันนะครับ
นัทชัยลาหบุตรถ่ายภาพผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณี
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดกำแพงเพชรครับ
สุดยอดเพิ่งจะเคยเห็นการเล่นลูกคางแบบจริงจังขนาดนี้
เพราะปกติเด็กเราเล่นนี่ก็อันเล็กติ้ว
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับแม่นโดนลูกหากไม่โดนหัว
ไม่โดนอย่าให้โดนหัวเลยนะ

โอ้โหพูดใหญ่มากเลย น่าจะแตก ดูแล้วน่ากลัว
เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับพักกันสักครู่ดีกว่า
ช่วงหน้าของกินรออยู่เพียบเพราะว่าเป็นช่วงของการตลอดกินกัน